ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
มูขั้นเทพอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศสวัสดีฮะ

ที่จริงแล้วดวงดวงดาวของพวกเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ตุลาคม
ในทุกราศีดวงก็เปลี่ยนแปลงทุกวันทุกเดือนทุกปี
ตามดาวย่อยดาวใหญ่แต่ที่ที่จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงใหญ่

ก็ส่งผลต่อดวงชะตาในสิบสองราศีเหมือนกัน
ราศีไหนบ้างนะที่ว่าเงินเนี่ยจะปัง

เราดูในทางเดียวนะ พี่หนุ่ม
นะคุณ คุณมดดำรู้ไหม

ดูแล้วทุกคนที่เกิดในราศีที่ถูกฟันทงเนี่ยมันจะรวย
มันต้องมีพื้นดวงเดิมแต่เราไม่มีโอกาส

ในขณะที่ฝนตกจากจากจากเนี่ยนะ

ทุกคนก็ไม่ใช่จะได้น้ำฝนเท่ากันถูกต้องไหม
คือพูดง่ายๆบุญกรรมทำมาไม่เท่ากัน

มันจึงเป็นโอกาสที่จะเกิดขึ้นแล้วผลได้ไม่เท่ากัน
ไม่ใช่ว่าเกิดวันเดียวกันเดือนเดียวกันดวงเดียวกัน

ราศีไหน จากนี้ไปจนถึงปลายปีหรือจากนี้ไปถึงไหน จนถึงสิ้นปี
จนถึงครึ่งปีดวงมีโอกาสปังรวย

ราศีตุล ตุลตุล

โคจรเข้าสู่เรือนการเงินของชาวราศีตุล
ตั้งแต่วันที่หกตุลาคมที่ผ่านมา
ดาวพระราชดีอยู่ในเรือนการเงินไปหนึ่งปีเต็ม

ก็แปลว่าจากหกตุลาคมปีนี้ไปถึงตุลาคมปีสองร้อยหก
ชาวราศีตุลมีโอกาสลืมตาอ้าปากมั่งคั่งร่ำรวย
ซื้อง่ายขายคล่องเงินทองไหลมาเทมา

แต่ต้องหมายถึงว่าถ้าสมมุติจะดีมันอยู่ที่บุญกรรมที่เราทำกันมาด้วย

แต่แปลว่า ชาวราศีตุลจะตื่นรู้กับมีบุญเก่าเนี่ย

ตื่นรู้ในการที่จะลุกขึ้นมาทำอะไร
เพราะตอนนี้คนไทยส่วนใหญ่ป่วยใจ
เพราะฉะนั้นราศีตุลเป็นราศีที่จะมีโอกาสตั้งหลักได้

ที่มีโอกาสลืมตาอ้าปากตังเต็มกระเป๋าคือ
ยังไงอาจารย์ก็มองไว้เป็นราศีธวารนะ

ทวารก็แปลว่าไม่ใช่แปลว่าก้นนะทวารเนี่ย

โหรศาสตร์แบ่งไว้สี่ราศีที่เป็นราศีธวาร
ได้แก่ราศีเมษทวารไฟแม่ธาตุไฟ
ราศีกรกฎทวารน้ำหรือแม่ธาตุน้ำ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะทายว่าราศีไหนเป็นอย่างไรเนี่ย
ก็มองว่าราศีที่สัมพันธ์กับดาวใหญ่
พฤษฎีที่ยกย้ายครั้งนี้จะส่งผลต่อราศีไหน

ราศีต่อมาก็คือราศีกรกฎ

กรกฎอดลราหูอยู่นี่อาจารย์
เห็นไหมราศีกรกฎกับราศีมังกรเป็นอันดับสองตามมาติดติด
เพราะเป็นราศีแม่ธาตุเวลาแม่ธาตุได้อะไรเกิดอะไรมันจะเกิดใหญ่กว่าคนอื่น

เพราะฉะนั้นเนี่ยราศีกรกฎมีราหูทัพเนี่ยแปลว่าอะไร
แปลว่าหนึ่งคนเกิดราศีกรกฎ
ป่วยเจ็บตายเจ๊งบง

อันนี้คือทางร้ายเลย ทางดีราศีกรกฎสิ่งนี้นะเจ๊งกลับมารวยนะป่วยกลับมาหายร้ายกลับมาดี
มันเปลี่ยนแปลงพลิกชะตาถ้าคนเกิดราศีกรกฎถ้ามันเป็นไปมันเป็นไปแล้ว
เข้าใจยังคือราหูเข้ามาตั้งเกือบปีแล้วแล้วจะไปในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ถ้ามันจะตายมันตายไปแล้วเจ๊งเจ๊งไปแล้วจบจบไปแล้ว
แต่ถ้าเกิดราศีกรกฎดำรงตนเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันราหูจะกลับเป็นลาบแก่ตน
พฤษฎีที่โคจรเข้าสู่ราศีพิจิกจะเข้าสู่ในพบปุตตะ
จากร้ายกลายเป็นดี โครงการโปรเจกต์ที่ได้ทำไปแล้วกำลังทำใหม่ล้วนเป็นดอกเป็นผลเป็นลาภเป็นมงคลเกิดขึ้นหมดเลย
รวมถึงคนตกงานอยู่ด้วยเขาบอกว่าราศีกรกฎเนี่ยจากสถิติเนี่ยคนตกงานจะเยอะเพราะว่าโดนราหูนี่เกี่ยวไหมฮะเขาบอกว่าหลังจากนี้จะพลิกดีแล้ว
คือคนเกิดราศีกรกฎโดยรากเดิมเนี่ย มันเป็นราศีที่มีโลโก้เป็นปู เพราะฉะนั้นครูโหรหลายท่านก็บอกว่าไม้หลักปักขี้เลน เอื่อยเฉยเฉยแฉะ อืม
เพราะพระจันทร์ก็เป็นดาวประจำตัวแต่แต่มันก็ไม่ใช่เป็นงี้ทุกคนไป เพราะอดีตนายกหลายท่านก็เกิดราศีนี้แหละคือกลไกของชีวิตที่ได้ขัดเกลาอบรมให้ราศีกรกฎรู้ว่า อารมณ์เราเฉื่อยตามอารมณ์เนี่ยมันคือได้และเสียยังไง แล้ววันนี้ราศีกรกฎปรับตัวได้ ปรับจากความเฉือืม่อยเป็นความมุ่งทำได้ในโอกาสที่ตัวเอง
ราหู่ที่เข้าก็แปลว่ามีชื่อเสียงราหู่แปลว่ามายาเคยบอกถ้าใครแก่อายุ๗๐๘๐แล้วเกิดราศรีกรกฎมีสิทธิ์ป่วยเจ็บตาย๓๐ไปปลาย๔๐๕๐กว่าเป็นเวลาลุ่งโรศร์เหนื่อยรากเลือดแต่ลุ่งโรศร์
เอาล่ะนั่นคือราศีกรกฎและมังกร
มังกรเนี่ยในเวลานี้เนี่ยจะเกิดปรากฏการณ์อย่างหนึ่งคือ
ราศีมังกรมีดาวพฤษฎีโคจรเข้าสู่เรือนลาบมาตั้งแต่หกตุลาคมไปจนถึงปลายปี
แล้วปีหน้าอีกประมาณข้อนปีนะ
มันส่งผลให้คนเกิดราศีมังกร
บริวารเก่าศูนย์หายตายจากล้มลาเลิกจบหมด
คนเกิดราศีมังกรจึงลุกขึ้นมาทำเองจากที่เคยหมดแรงเบื่อเซ็ง
อีกเหตุผลหนึ่งของราศีมังกรคือ
ราศีมังกรเป็นคนอัตราสูงเป็นคนเป็นทุกอย่างจุกจิกจู้จี้ขี้บน
เอาจริงแต่ระยะเวลาประมาณหนึ่งปีมาเนี่ย
ราศีมังกรเบื่อเซ็งล้าหมดแรงไม่มีอารมณ์
แต่ประมาณสักเดือนสิงหากัญญาตุลามาด้วยเนี่ยราศีมังกรราศีมังกรคึกคึก
แกก็เลยทำเอง แบบบ้าดีเดือด
นี่เป็นผลดีกลับมาหนุ่มสาวอีกครั้ง
ราศีมังกรจำไว้คำสั้นนะ

ตุลกรกฎ มังกร ฟันธง ฟันธง นี่ไง
อิจฉาสามราศีนั้นจังเลยอะ

แต่ต่อไปจากดีก็ต้องมีแบบว่า

ระวังกันบ้างราศีไหนที่จะต้องระวังว่า
เฮ้ยกระเป๋าแบนแฟนทิ้งเกลียดคำนี้จังเลยอะ

โอ๊ย ทุกวันนี้ยังโดนทิ้งอยู่เลยอะ

ราศีที่กระเป๋าแบนแฟนทิ้งเสียเงิน

ราศีเมษราศีเมืองเราเนี่ยนะ

การบริหารชีวิตผิดพลาด
เพราะพฤษฎีจะโคจรเป็นมรณะ

ตุลาคมนี้เป็นต้นไป

อะไรที่มีปัญหาก็พอกล้อมแกล้มไปได้

ให้โทษเป็นมรณะแก่ชะตา

กระเป๋ารั่วกระเป๋าแบนถูกโกง

กระโดดเข้าไปจับถูกลวง

แก้บ้างล่ะแก้ มูยังไงล่ะ แก้ได้ไหม แก้ยังไง

เรื่องเงินก็คือหนึ่งจากนี้เป็นต้นไป
ชาวราศีเมษห้ามให้ใครหยิบยืม
ใจอ่อนเห็นอะไรโลภเขาว่าอย่าไปอยากได้อย่าไปอยากดีใ ช่เอาเงินมาลงทุนเท่านี้ อย่าไป โลภ
เนี่ยสามวันจะให้ดอกเบี้ยเท่านี้แบบนอกระบบอะอย่าไปทำ อย่าไปค้ำประกันอย่าไป จับในประโยชน์ที่เขาได้ ห้ามค้ำประกัน

ตั้งสติดำรงตนเงินพร่อง

เราเป็นคนใช้ จ่ายกิน แต่ถ้าเกิด มันถูกลวงไปเนี่ย ใช่ เออ อืม

เสียใจคือดาวการงานตรงนี้ของ

อยู่ในเรือนสุพะ ก็ว่ากันตามตรงนะ

เป็นดวงเมืองกรุงรัตนโกศิลป์ เรื่องนี้

ที่รัฐบาลบริหารราชการแผ่นดิน
ยาวเนี่ยดี แต่ระยะสั้นแล้วยังไม่ส่งผล
จรอยู่สุภะคือดาวเรือนการงานของชาวราศีเมษเนี่ยจรอยู่ในเรือนสุภะ ซึ่งแปลว่าชักช้ายาวนาน
แต่ เหมือนกับตอนนี้ดวงเมืองเราหรือคนเกิดราศีเมษ
กำลังปักเสาเข็มและไม่ใช่ปักแค่สิบแปดเมตร
ปักยี่สิบห้าเมตรปักสามสิบเมตรมันเลยดูมั่นคง
แต่ผลที่มันยังไม่ก่อเป็นตึกเป็นมุมเป็นห้อง
ก่อให้เกิดการซื้อการขายเนี่ยมันจึงดูซึมเศร้า

คัก เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีเมษเนี่ยถ้าคุณได้ทำงานอะไรไปแล้ว
ด้วยความรู้ความสามารถจริง แล้วมันยังไม่เกิดผล
อดทน จนถึงประมาณ ปีสองพันหก จนถึง
สักประมาณปลายปีตุลาพิกาธันวาไปแล้ว
มันจะเริ่มพลิกฟื้น ถูกต้อง อีกปีหนึ่ง
ราศีเมษคุณอดทนอีกหนึ่งปีจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น

ราศีที่สองที่จะต้องระวังกระเป๋าแบนแฟนทิ้งคือ
ราศีมิถุนเพราะราหูจรเข้าเรือนการเงิน
และยังไม่ยกไปไหนจนกว่าจะถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า

ดาวเสาเล็งชะตาเสาเพ่งเล็งรักแล้วอสุรา
ภูมิเมนอัศดาว่าไว้จันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ราหู
อาพับอับประภาคให้โทษแท้ประเหินหิน
มันเป็นเวลาที่มีความทุกข์กับความรัก

ก็เกิดอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
เสาเนี่ยทับธนูเล็งมิถุน

เพราะฉะนั้นอันนี้ธนูกับมิถุนมันก็จะเอฟเฟคคล้ายกัน
มิถุนเอาไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์ธนูเอาไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหม อ๋อโอเค

อีกประมาณกี่ราศีหกราศีฮะ
ก็กระจายกระจายกันออกไป กระจาย
แต่ที่พูดถึงเนี่ยมันเป็นไฮไลท์เลย
ราศีที่ดีที่สุดกับสามราศีที่เรียกว่า

เพราะฉะนั้นขอสรุปโดยรวมว่าสามราศีที่จะต้องระมัดระวังเรื่องการเงิน

อยากรู้ว่าปีหน้าเนี่ยควรทำมาค้าขายอะไรถึงรุ่งอาชีพอะไรมาแรง
ไม่รู้ว่าพูดไปแล้วเนี่ยมันจะยังผลแก่คนมากมายแค่ไหนนะ
แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ตัวเองเห็นในดวงชะตาว่าเนี่ยสิ่งนี้ดีเลย
คือหนึ่งอาชีพที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ทุกอย่าง

เพราะฉะนั้นใครก็ตามทีที่ซื้อขายที่ ฝากขายซื้อขายฝาก ประมูลที่
กิจกรรมเหล่านี้จะคึกคักต่างชาติจะเข้ามากว้านซื้อโดยเฉพาะชาวจีนหรือชายหลายประเทศ
เพราะฉะนั้นมีความมั่นใจมากว่า ดาวเสาร์ที่โคจรอยู่ราศีธนูที่จะมีทิศทางมุ่งเข้าสู่ราศีมังกร
เรื่องอสังหาริมทรัพย์มีเกณฑ์ขยับขยายสองทรัพย์ในดิน
พืชผลทางการเกษตรทุกประเภทที่เป็นพืชเศรษฐกิจ
เพราะฉะนั้นเกษตรกรควรจะปรึกษาหาลือเกษตรอำเภอ
ผู้รู้ในการที่จะปลูกพืชผลทางเศรษฐกิจ
ซึ่งน่าจะทำยุทธศาสตร์ชาตินะว่า
บัตรนี้ไอ้ตัวของดีมานของโลกเนี่ยเขาต้องการอะไร
เพื่อจะได้ผลิตซัพพลายคือผลผลิตทางการเกษตร
คืออันนี้มีโอกาสมากใครที่ทำการแปรรูปพืชผลทางการเกษตร
หรือสิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเนี่ยจะมีโอกาสประสบความเร็จ
อันนี้คือต้นต่อพอเห็นเห็นทางใช่ไหม พอเห็น

เอาละครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เรานำเสนอในค่ำคืนนี้
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้อยู่ที่ใจของคุณเลยนะครับ

พบกันได้ใหม่นะครับกับผมมูตัวพ่อคุณมดดำมูตัวแม่
และอาจารย์ลักษณ์นะครับหมู่ขั้นเทพ
กับรายการมูไนท์ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร